มาเลยค่ะงูเนี่ยนะคะคือผู้ชายคนหนึ่งไปนอน
นอนอยู่ที่บ้านบ้านเขาเป็นสวนยางพารา
นอนหลับไปนะนะแล้วพอตื่นขึ้นมาค่ะ
ว่าผีอำขยับไม่ได้ขยับไม่ได้พลิกตัวไม่ได้
ลืมตาขึ้นมาเพื่อที่จะสู้ผีปรากฏไม่เจอผี
เจองูจงอางค่ะนอนขดอยู่ที่หน้าอกตัวเอง
เขาบอกเขาตกใจมากเลยนะกระโดดลงจากบ้านชั้นสองเลย
แล้วก็ไปแจ้งกู้ภัยอีกทีกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
ไปเลยค่ะไปที่บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนบ้านอ่าวน้ำเมาอำเภอเมืองกระบี่
งูมันยังอยู่ที่ชั้นสองของบ้านไง
เจ้าหน้าที่ก็เลยจะต้องขึ้นไปขึ้นไปชั้นสองของบ้านแล้วก็จับมันมาได้
มันตัวใหญ่มากนะคะเนี่ยนะคะเจ้างูจงอางตัวนี้เนี่ยนะคะยาวสี่เมตร
สอบถามเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณพุทธิพงศ์ไร่ใหญ่ทำอาชีพสวนยางนี่แหละ
เป็นเจ้าของสวนยางเล่านาทีระทึกให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองก็มานอนนอน
อยู่ที่บ้านใกล้สวนยางขึ้นไปชั้นสองไงก็เผลอหลับไปมารู้สึกตัวอีกที
เอ๊ผีอำหรือเปล่าเพราะว่ามันแน่นที่หน้าอกขยับตัวก็ไม่ค่อยจะได้
ก็เลยแง้มตาดูขึ้นมานิดนึงอ้าวงูไม่มีผีแต่มีงูค่ะ
ขดอยู่ที่หน้าอกเลยแต่เขาบอกว่าถือว่าเคราะห์ดีมาก
เพราะช่วงนั้นมันไม่ได้ชูคอขึ้นมาทำท่าเหมือนจะกัด
แต่พอประจันหน้ากันตาสองคู่สบตากัน
งูตกใจค่ะเลื้อยถอยหนีไปส่วนตัวเขาเองก็ตกใจเหมือนกัน
กระโดดลงมาจากชั้นสองของบ้านเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
นอนนอนรับอยู่ครับ ครับ นอนอยู่ข้างบนนี่
เลื่อยขึ้นหน้าออกเลย

ลืมลืมตาก็ มัน เห็นเห็น

ถ้าดิฉันนะดิฉันจะ อุทานบอกว่า

ปวดหัวปวดหัวโอ้เครียดเครียด ตกใจอ๋อเครียด
กู้ภัยจับงูไปปล่อยนะคะ
แต่ทีนี้คนที่เขาไปดูเหตุการณ์ไง

สรุปบ้านหลังนี้ไม่มีบ้านเล็กที่

งั้นเอาอายุอายุของเจ้าของบ้านแล้วกัน
อายุเขาสามสิบสี่ปีไปแทนเนี่ยนะ
แต่ถือว่าโชคดีมากเพราะดีมากเนี่ยนะ